ไม่กี่วันจะถึงเข้าพรรษา

ช่วงนี้หลายจังหวัดก็จะมีการจัดเรื่องของเทศกาลแห่เทียนพรรษา

งานบุญงานรื่มเริงคุณผู้ชมพอจะเดาออกใช่ไหมฮะ
งานบุญทีไรตีกันทุกที
เหมือนที่บุรีรำนะฮะวัยรุ่นไปเที่ยวงานเทศกาลแห่เทียนพรรษา
มีคอนเสิร์ตระหว่างทางกลับบ้านเจอแบบนี้เลยครับ
นี่ไม่ใช่เสียงบ้างไฟนะ

บุญนี่ไล่ปลาระเบิดไล่ยิงกันแบบนี้คุณผู้ชมนะฮะ

เนี่ยเป็นวัยรุ่นนับสิบคนเลยนะคือเขาดูคอนเสิร์ตเสร็จเนอะ
ก็จะมีการเทศกาลงานบุญแห่เทียนพรรษา
ก็จะมีงานคอนเสิร์ตที่นางรองบุรีรำ
เสร็จปุ๊บขี่รถกลับบ้านไปเจอคู่อริ
ไล่ปลาระเบิดยิงปืนไล่ฟันกัน
วัยรุ่นสามคนขี่รถกำลังกลับบ้านสุดท้ายทำไง
จอดรถดีกว่าแล้วก็วิ่งหนีตายเลย
นะฮะพอย้อนกลับมาดูโอ้โหรถเละเลยคุณผู้ชมครับ

กุญแจก็โดนขโมยไปรถขับต่อไม่ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ

ก็มาเที่ยวเหมือนกันจากตำบลนู่น
เขาเรียกว่าตำบลสะดาวที่อำเภอนางรองคือต่างตำบลแหละว่างั้นเถอะ
มาพร้อมกับเพื่อนสามคนก็มาดูคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตจบปุ๊บจะกลับบ้านเที่ยงคืนแล้ว
ไปเจอวัยรุ่นเหมือนเป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นเขาแหละ

นะฮะโดนปืนยิงเฉียวเอวไปนิดเดียว

ยืนยันนะผมไม่รู้จักเขาไม่เคยมีเรื่องกับเขาเลย
น่าจะเข้าใจผิดแล้วเขาเป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่น

แต่ล่าสุดไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ฟังเสียงน้องที่เป็นผู้เสียหายหน่อยนะครับ
หลบตรงไหน หนูผมวิ่งผมวิ่งไปไกลแล้วเขายิงปืนใส่ผมยิงไม่โดนผมหลบ
ปุ๊บเขาวิ่งไปเขาถีบผมอีกแต่เขาจะเอามีดฟันแต่ผมบอกไม่ใช่วัยรุ่น เรามากับใคร

มีคำถามย้อนไปที่ตำรวจเอ๊ะตอนเขาไปเข้างานได้ตรวจเขาหรือเปล่า ทำไมให้เอาระเบิดเอาปืนเข้าไป เออนั่นน่ะสิ
ได้นะตำรวจสพนางรองบอกว่าขับรถตรวจแล้วค้นอาวุธดูแล้ว
คนจะเข้างานเขาตรวจหมดแล้วนะครับรูปคำมาแล้วมันมีระเบิดไหม
มีปืนไหมมันก็เรียบร้อยดีทุกอย่างแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันอยู่ข้างนอกไง
อ๋อเออบ่อยนะพี่ก๊อฟที่คือรถอะจอดไว้ข้างนอก ใช่
มอเตอร์ไซค์จอดไว้ข้างนอกแต่พอเข้างานไม่มีนะ ไม่มี
อาวุธอะไรพวกนี้ นั่นไง แต่อาวุธที่พูดถึงเนี่ยมันอยู่ใต้บ่อรถ
พอออกมาจากงานปุ๊บเขาก็มีอาวุธไงซุกซ่อนมาพอเจอกันอ้าว
มีดทั้งระเบิดทั้งปืนก็มาเรียบร้อยเลยสุดท้ายตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัว
วัยรุ่นที่ก่อเหตุดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ